วันนี้พบ ใหม่นะครับ ยี่สิบแปด ราย หลายคนบอกกับผมว่าต้องบอกด้วยว่ากลับบ้านแล้วกี่รายนะครับ วันนี้ก็กลับบ้านอีก หนึ่งพันสองร้อย รวมสะสมนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ
ทั้งหมดนี่ก็คือใน หกสิบแปด จังหวัดนะครับ เป็นผู้ป่วยสะสมรวมแล้ววันนี้ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ
ขณะที่เสียชีวิตรวมแล้วตอนนี้คือ สี่สิบ ราย
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จแล้วก็รู้ตอนที่หลังว่าคนรับจ้างตัวไปเขาไม่ให้
ผมก็อยากให้ท่านมาช่วยเยียวยาหน่อยเพราะว่า พวกประชาชนเขาก็ลำบากอยู่แล้ว ก็เจออย่างนี้ไปก็ตังค์เขาก็ไม่มีของกินก็ไม่มี
โอ้ยอดขายตอนนี้ตกแบบ ตกแบบยิ่งกว่าหน้าหนาวอีกนะฮะเวลานี้ฮะเพราะสถานการณ์ตอนนี้ปิดหมดเลยฮะทุกสิ่งทุกอย่าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะเพราะว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นนี้อยู่ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างมากนะคะ
ถ้าวัดผลจาก Twitter แล้วก็จะมีประเด็นอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ บางส่วนเป็นประเด็นที่ได้รับคำตอบไปแล้วนะคะ
แต่ว่าก็น่าจะมีคำอธิบายในรายละเอียดมากกว่านี้
เหนือจากที่เราเห็นในข่าวนะคะเราจะคุยในวันนี้กับท่านเดียวเลยค่ะ
เราจะคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะที่เป็นโฆษกกระทรวงการคลังด้วยนะคะ
ผอลวรนแสงสนิทผอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะ
คำอธิบายเดิมไหมคะว่าเป็นเพราะว่าชื่อมันไปอยู่ในการขึ้นทะเบียนของเกษตรกร
ก็เลยทำให้เมื่อจับคู่กันแล้วบางคนก็ยังเป็นเกษตรกร
แม้ว่าตัวเองจะยังไม่รู้ตัวนะคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงอยากจะเรียนยืนยันนะครับว่า
ระบบไม่ได้ไปกำหนดอาชีพให้ท่านเองโดยโดยภารการนะครับ
ได้มีการวิ่งไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของทางส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรเนี่ยครับเราก็ตรวจสอบฐานข้อมูลสองสามที่นะครับ
แล้วก็มีชื่อท่านที่มีการไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรอยู่จริงนะครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ขอยืนยันแต่ว่าท่านจะขึ้นหรือว่าท่านจะไม่รู้ว่าท่านได้ถูกถูกขึ้นไปแล้วอย่างนี้
ผมว่าเราช่วยกันตรวจสอบครับว่าว่าท่านลองดูซิว่าท่านได้ท่านหรือในครอบครัวของ
ชื่อท่านไปไปไปขึ้นทะเบียนไว้หรือเปล่านะครับ ทางผม ก็ช่วยตรวจ สอบอีกที สอง สามแหล่งที่ เออขอขอไปค่ะเชิญเชิญท่านค่ะ ครับทางกระทรวงคลังก็จะช่วยตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่ากระบวนการคัดกรองของข้อมูลเนี่ยถูกต้องนะครับ ค่ะสองสามแหล่งข้อมูลที่ไปปรากฏชื่อของคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ย
ตรวจสอบตรงไหนได้บ้างคะผอ.
ก็ที่เนื่องจากเป็นเกษตรกรนะครับ
ฐานข้อมูลหลักนี้อยู่ที่กระทรวงเกษตรนะครับ

แล้วก็ผมเข้าใจว่าพี่น้องที่ทำการเกษตรในพืชหลัก

ผู้ปลูกพืชชนิดนั้นเนี่ยทุกปีนะครับ

นะครับแล้วก็ฐานข้อมูลชุดนี้จะอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตร อ่า

นะครับอีกชุดหนึ่งเรามีฐานข้อมูลจาก ท่านที่ปลูกอ้อยนะครับ
เราก็จะไปที่สำนักงานอ้อยและน้ำตาล
ก็จะมีข้อมูลของผู้ที่ทำอาชีพอ้อยนะครับ
ส่วนอาชีพเกษตรอื่นเนี่ยจะอยู่จะอยู่ครบอยู่ที่ที่ทางกรมส่งเสริมนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มที่ทำด้านการประมงกับปศุสัตว์นะครับ
ก็จะเป็นอีกชุดข้อมูลหนึ่งที่เราไปดูนะครับ

ซึ่งในส่วนของการขึ้นทะเบียนเนี่ยนะคะ
แต่ละแหล่งถ้าที่ฉันนับตามที่ผอบอกเนี่ยมีทั้งหมดสามแหล่งเนี่ยนะคะ

คือต้องขึ้นรายปีไหมคะหรือว่าขึ้นแล้วก็ทิ้งไว้ยาวเลยคะ

ถ้าผู้ปลูกพืชหลักนะครับที่กรมส่งเสริมการเกษตร
ซึ่งเป็นฐานข้อมูลใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับ ขึ้นทุกปีครับ

ถ้าเอาสองสามแหล่งที่ว่าไม่ว่าจะเป็น

ก็แล้วแต่เนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยสามแหล่งนี้เนี่ย
ขึ้นเป็นรายบุคคลหรือว่าขึ้นเป็นครัวเรือนคะ

ซึ่งในการขึ้นเป็นครัวเรือนเนี่ยต้องใส่ชื่อทุกคนลงไปด้วยไหมคะ

เวลาขึ้นก็จะขึ้นอย่างนี้ครับก็จะให้หัวหน้าครอบครัวเนี่ยครับ
เป็นคนไปขึ้นทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ
อันนี้อันที่หนึ่งแล้วเวลาในการกรอกข้อมูลการขึ้นทะเบียนเนี่ยครับ
จะมีการถามครับว่าในครอบครัวเนี่ยมีสมาชิกในครอบครัวกี่คน

เขาจะถามว่าแล้วกี่คนที่ช่วยทำการเกษตร อืม
เพราะฉะนั้นสมมุติผมยกตัวอย่างว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมครับ
ผมไปลงทะเบียนแล้วผมก็เป็นหนึ่งคนแล้วใช่ไหมครับ
ผมมีผมมีสมาชิกในครอบครัวห้าคน
เขาบอกสามคนช่วยผมทำการเกษตรอีกสองคนไม่ได้ช่วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่าเป็นเกษตรกร
เราก็จะมีผมหนึ่งคนกับสมาชิกในครอบครัวอีกสามคน
ที่ช่วยทำการเกษตรเป็นเกษตรกรนะครับ
นั่นคือวิธีการตรวจสอบนะครับ
อันนี้เผื่ออาจจะกระทรวงการคลังอาจจะทราบนะคะ

สมมุติว่ามีสมาชิกทั้งหมดห้าคนรวมหัวหน้าครอบครัว

ทีนี้พอไปลงแล้วเนี่ยเวลาที่

พอได้รับการช่วยเหลือแบบใดก็แล้วแต่เนี่ย

หรือเขาให้เป็นแบบเหมาของครัวเรือนคะ

วันนี้เพราะว่ามาตรการที่ออกไปช่วยดูแล
พี่น้องเกษตรกรมีเยอะมากนะครับในแต่ละปีนะครับแล้วแต่เรื่องบางเรื่องก็
เรื่องให้เป็นคนบางเรื่องให้เป็นครอบครัวครับ อืม ทีนี้ถ้าถ้าสมมติเราเชื่อจากข้อมูลที่เกิดขึ้น
โซเชียลมีเดียนะคะหลายข้อมูลก็ยังยืนยันว่าตัวเองหรือแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ยก็ทำอาชีพอื่น

แล้วไม่ได้ไปเอาออกจากทะเบียนนะคะ

ทีนี้พอมีข้อสันนิษฐานอื่น

มันเป็นความผิดพลาดนะคะแต่ว่ามันน่าจะเกิดจากปัญหา
นะคะ คือผมว่า คืออย่างนี้ครับคือถ้าเกิดท่าน ไม่จำเป็นต้องไปถอนชื่อออกอะไรเงี้ยนะครับ
เพราะจริงการขึ้นทะเบียนทำทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ปีนี้ท่านไม่ได้ไปขึ้นท่านก็ไม่ควรจะมีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลที่เป็นเกษตรกร
ค่ะ เพราะฉะนั้นท่าน ท่านท่านไม่ได้ขึ้น แต่ว่าผมผมอยากเรียนอย่างนี้ครับ ว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ
มันจะผิดพลาดได้อย่างไรเหมือนที่คุณจอมขวัญสงสัยอย่างนี้ครับ
ผมคิดว่าจริงๆเราตรวจสอบกันดีไหมครับว่าเนี่ยท่านเป็นแล้วชื่อของท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่าวันนี้ใช่ไหมครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสมมุติ อีกระยะหนึ่งมีมาตรการไปช่วยเกษตรกรใช่ไหมครับ
เราก็ต้องใช้ฐานข้อมูลชุดนี้เป็นครับเป็นตนเป็นตัวยืนยันว่าใครเป็นเกษตรกรครับ ถูกไหมครับอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่มันมันมันมันไม่ถูกต้องมันคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเราก็ปรับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็จะดีนะครับ
คำถามคือว่าเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถจะไปแก้ฐานข้อมูลในภาคเกษตรกรรม
เพื่อกลับมาใช้สิทธิ์ ที่ ห้าพัน บาทได้ใหม่ไหมคะ
ผมแนะนำเร็วที่สุดนะครับซึ่งผม ทางกระทรวงการคลังได้ติดตามปัญหานี้นะครับ
แล้วก็ตัดสินใจครับว่าสัปดาห์หน้าครับจะมีถ้าเกิดท่านท่านเข้าไปในเว็บของ
เพราะฉะนั้นท่านที่บอกว่าเราตรวจสอบแล้วท่านเป็นเกษตรกร
แต่ท่านยืนยันว่าท่านไม่ใช่ใช่ไหมครับท่านอุทธรณ์ครับ
ว่าท่านไม่ใช่ท่านทำอาชีพนี้อยู่ที่นี่ที่นี่นะครับ
มากี่ ปีแล้วอย่างเงี้ยสมมตินะครับ ก็ยืนยันตรงนั้นมา ค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าเหรอคะผอ.
สัปดาห์หน้าจะทำให้เร็วที่สุดเลยครับเพราะนี่เป็นเรื่องใหม่ครับ
ก็คือเหมือนกับว่ามันจะต้องมีเหมือนกับมีตัวแถบหรือตัวปุ่ม
ให้ให้คลิกเข้าไปใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นมา
ถูกต้องครับวันนี้เรามีอยู่ห้าปุ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็จะมีปุ่มที่หกขึ้นมาครับเป็น ปุ่มของการอุทธรณ์ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นในทุกกรณีนะครับไม่ใช่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรอย่างเดียว
ไม่ใช่นะครับ อาชีพอื่นๆที่สมมติไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยเหตุผลต่างๆ
ท่านรู้สึกว่าท่านไม่ใช่มันไม่ถูกต้องเนี่ยครับท่านมาอุทธรณ์ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปแก้ไขข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราผมผมจะดำเนินการอย่างนี้ครับห้าพันเราแยกออกมานะครับ
ก็จะแยกออกมานะครับถ้าท่านยืนยันแล้วเราไปตรวจสอบว่าท่านท่านไม่ได้เป็นเกษตรกรจริงนะครับ
ก็ก็มีสิทธิ์รับเงินเข้าเกณฑ์ ห้าพัน นะครับ แล้วเราก็จะเอาข้อมูลนี้แจ้งทางกระทรวงเกษตรครับ
ว่าคนกลุ่มนี้ที่เราได้จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน ไปเนี่ยเขาเราได้เราได้เราได้มีการยืนยันตัวตนแล้วนะ

แล้วก็ถ้ารักษณะของอาชีพอื่นซึ่งมันก็พอน่าจะเห็นน่ะนะคะ
จากตามที่เป็นข่าวว่ามันมีอีกหลายลักษณะของการถูกปฏิเสธ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนไปแบบนี้เราไม่ได้ประกอบอาชีพนี้
อย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกอาชีพที่เกิดปัญหาคือจะมีปุ่มเดียวกันให้อุทธรณ์ได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ
การตรวจสอบของระบบเนี่ยนะครับก็จะวิ่งไปเจอตัวตนของท่านที่ฐานข้อมูลชุดใดชุดหนึ่ง ที่ท่าน ค่ะ
ที่ท่านมีข้อมูลอยู่อะครับ นะครับอันนั้นอันนั้นคือสมมุติเราเจอตัวตอนท่านเป็นเกษตรกรอืม
ก็เป็นเกษตรกรใช่ไหมครับอย่างอย่างกรณีอีกอันหนึ่งซึ่ง มีคำถามเยอะเมื่อวานนี้
เรื่องของนักศึกษาที่อายุอาจจะเยอะหน่อยใช่ไหมครับก็มีประเด็นหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เรียนคุณจอมขวัญครับว่า ระบบก็วิ่งไปตรวจสอบฐานข้อมูลของกระทรวงศึกษา นะครับ ค่ะ
ว่าในในปัจจุบันเนี่ยใครที่อยู่ในสถานะของนักเรียนนักศึกษาอยู่บ้างนะครับ
อันนั้นก็ก็คือการตรวจสอบแล้วก็ได้มีการแจ้งกลับมาคือเราไม่ได้เข้าไปดูในระบบเลย
เรื่องอายุอายุพวกนี้นะครับแต่ก็อันนี้ยอมรับนะครับว่า
ก็อาจจะมีกรณีที่ท่านทำงานแล้วล่ะท่านทำงานเต็มเวลาใช่ไหมครับ
แต่ท่านอาจจะไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นเช่นปริญญาโทหรือปริญญาเอกอย่างเงี้ยนะครับ
ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านอุทธรณ์มาครับ
ในบางคนเนี่ยนะคะที่ที่อ่านเจอค่อนข้างมากเนี่ยนะคะคืออาจจะเจอลักษณะที่ว่า
อายุเท่านี้แล้วทำไมยังถูกขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาอยู่
มันคนละกรณีกันกับคนที่ประกอบอาชีพหลักแล้วไปเรียนเสริมนะคะ
แต่บางคนบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสภาวะนั้นซะด้วยซ้ำไป
อายุเท่านี้แล้วทำไมยังถูกไปขึ้นเป็นนักศึกษา
คือลักษณะแบบนี้ก็เจอเหมือนกันเนี่ยน่าจะเกิดจากความผิดพลาดเรื่องอะไรคะ
ผมว่าเราวิ่งเราต้องไปเจอชื่อท่านอยู่ในฐานข้อมูลของของนักเรียนนักศึกษาในปัจจุบันนะครับ

เพราะฉะนั้นผมผมผมเรียนอีกทีว่าระบบวิ่งไปเช็คฐานข้อมูลของส่วนราชการที่มีอยู่ในแต่ละเรื่องนะครับ
แต่ทีนี้ค่ะผอถ้าสมมตินะคะในสัปดาห์หน้า
คือตัวอย่างที่เราคุยกันคือเกษตรกรกับนักศึกษาที่เจอค่อนข้างเยอะนะคะ
เดี๋ยวขออีกอย่างหนึ่งค่ะเดี๋ยวก่อนสรุปก็คือว่า
แล้วในกรณีของคนที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการนะคะ
แล้วทำไมยังถูกขึ้นว่าเป็นผู้ประกอบการ
เหมือนกับเขาก็เลยถูกตัดสิทธิ์ถูกไหมคะเพราะว่าเขาเหมือนกับ
ถูกมองว่าเป็นเจ้าใหญ่ไม่ได้กระทบตามนโยบายของเราไม่ทิ้งกันเนี่ยค่ะ
คืออย่างนี้ผมเรียนคุณจอมขวัญว่า ในมาตรการ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ
เราจะช่วยอาชีพอิสระใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเป็นแรงงานเป็นลูกจ้างเป็นระดับเล็กๆนะครับ ค่ะ
ผู้ประกอบการเนี่ยก็มีหลายระดับมีหลายขนาด นะครับ ขนาดที่เราอยากจะช่วยก็คือขนาดเล็กๆนะครับ ค่ะ
คือผมยกตัวอย่างอย่างนี้จะได้เห็นชัดว่า สมมุติผมทำธุรกิจ ร้านอาหารนะครับ
ร้านอาหารผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตลาดนะครับผมเป็นผู้ประกอบการนะครับ
อันนี้ไปลงลงทะเบียนก็จะลงว่าค้าขายประกอบอาชีพขายอาหารนะครับ
กับอีกอันหนึ่งจะเป็นเจ้าของร้านอาหารขนาดใหญ่ มีหลายสาขาในทั่วกรุงเทพสมมติอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ
เวลาลงทะเบียนก็จะลงว่าทำค้าขายเหมือนกันทำขายอาหารเหมือนกัน นะครับก็ ค่ะ
ก็จะลงมาในในกลุ่มอาชีพเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยครับ
แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือรายได้ของสองสองร้านนี้ไม่เท่ากัน
จะมีเกณฑ์รายได้เข้ามาดูครับว่าถ้ามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ
เรียนถามรวบแบบนี้นะคะเรายกตัวอย่างไปยกตัวอย่างเช่นคนที่ถูกปฏิเสธเพราะว่าเป็นเกษตรกรนักศึกษา
หรือว่าเข้ารักษณะของผู้ประกอบการซึ่งอยู่ในเกณฑ์ว่าเป็นแบบเหมือนกับเจ้าใหญ่ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ทีนี้ที่ผอบอกว่าในสัปดาห์หน้าจะมีปุ่มมีแถบอุทธรณ์ขึ้นมาให้เข้าไปคลิกใหม่
เรียนถามรวบอีกทีนึงนะคะว่าถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ยค่ะ
วันนี้ก่อนที่จะมีปุ่มอุทธรณ์ขึ้นมาเนี่ยเท่ากับว่าต่อให้อุทธรณ์ไปคนที่ยังมีชื่ออยู่ไม่ว่าจะเป็นเกษตร ทางกระทรวงศึกษาธิการ
หรือว่าในลักษณะของหน่วยงานอื่นที่เขามีชื่ออยู่เนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีหรือเปล่าคะ
คงคงไม่ได้เป็นการไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลครับเพราะตรวจสอบกับฐานข้อมูลเนี่ยเสร็จแล้วนะครับถึงได้ผลออกมาแบบนี้ นะครับ
เราจะตรวจสอบท่านอาจจะใช้วิธีที่ ไปดูสถานที่จริงเลยนะครับค่ะ
ซึ่งดีแหละค่ะแต่ที่ฉันกำลังถามว่าอย่างนี้จะยิ่งทำให้แต่ละรายเนี่ยหรือแม้กระทั่ง กำลังคนของกระทรวงคลังเองเนี่ยค่ะจะแน่นอนมันมีเครือข่ายนะคะดิฉันเคยอ่านเจอแล้วล่ะว่าจะใช้เครือข่ายใดบ้าง
มันจะไม่ยิ่งช้าหรือว่ายิ่งทำให้มันอีลุงตุงนังยุ่งกันมากกว่าเดิมเหรอคะ
ก็จริงๆต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับว่า ฐานข้อมูลเป็นสิ่งฐานข้อมูลผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยนะครับเป็นเรื่องยากมากแล้วไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทยนะครับค่ะ
การประกอบอาชีพอิสระเนี่ยถ้าเกิดเรามีฐานข้อมูลชุดนี้อยู่วันนี้เราอยากเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบเนี่ยแป๊บเดียวทำเสร็จเลยง่ายเลยเพราะเรารู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหม
แต่วันนี้เราเริ่มต้นจากที่เราไม่มีฐานข้อมูลเลยนะครับ เราต้องสร้างฐานข้อมูลชุดนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าได้รับผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นงานที่มันมีสองเรื่องในเรื่องเดียวกันนะครับ ค่ะ
แล้วก็การจะสร้างฐานข้อมูลที่มันแม่นยำเนี่ยผมว่าสุดท้ายก็คงต้องต้องดูครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมติข้อมูลในระบบบอกว่าคุณเป็น สมมตินักศึกษาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในความเป็นจริงคุณทำงานแล้วเนี่ยนะครับคุณมีที่อยู่มีสถานที่ทำงานชัดเจนมี มี สมมติคนยืนยันสมมติอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ

ด้วยว่าตัวเองประกอบอาชีพอย่างที่ยืนยันจริงถูกไหมคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันต่อกับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ
ผอลวรนนะคะผอคะเรียนถามเพิ่มเติมค่ะ
อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มีการถามประเด็นนี้กันด้วยนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นอาชีพที่คนอาจจะตั้งคำถามแทนเยอะที่สุด

เพราะว่าอย่างที่ผอได้ให้ข่าวอยู่ตลอด
ว่าคือคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
จากวิกฤตโควิดอันนี้เข้าใจกันนะคะ

ฉันได้ถามไปก่อนหน้านี้นะคะ
ได้ถามดรชาญกฤษไปเนี่ยว่า
ถ้าสมมุติเป็นลักษณะของการก่อสร้างที่
ที่จริงแล้วเขาน่าจะเข้ารักษณะที่ตัวเองเป็นรับจ้าง

แต่ว่าเพราะเอิญว่ารับจ้างส่วนใหญ่เป็นก่อสร้าง
แล้วเขาไปลงก่อสร้างเท่ากับตัดทิ้งเลย
แล้วส่วนแบบนี้จะเกิดขึ้นกับลายเล็กลายย่อยค่อนข้างมาก
จะมีการทบทวนให้อาชีพก่อสร้างเข้ามาอุทธรณ์ได้ด้วย
หรือว่าเพิ่มอาชีพนี้เข้าไปเพิ่มไหมคะ

เรียนว่าตอนนี้มีสองกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังกำลังดูอยู่นะครับ
ก็คือกลุ่มแรงงานในใน sector ก่อสร้างนะครับอันนี้กลุ่มหนึ่ง นะครับค่ะ
โดยเฉพาะราย เล็กๆเนี่ยนะครับที่อาจจะ ไม่มีงานจริงๆตอนนี้นะครับ
เราจะดูว่าขนาดใหญ่อาจจะงานเดินต่อไปได้ใช่ไหมครับ
กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มนักศึกษาที่ทำงานไปเรียนไปเนี่ยครับจะดูครับ
ซึ่งจะออกมาภายในสัปดาห์นี้ไหมคะ
ก็อยากออกให้ให้เร็วที่สุดเลยครับ เพราะว่าเข้าใจว่าเงิน ห้าพัน
บาทเนี่ยไปถึงพี่น้องประชาชนได้เร็วเนี่ยคือจะก่อให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ
ทีนี้สมมุตินะคะสมมุติถ้าเพิ่มให้กลุ่มของคนที่ทำงานก่อสร้างได้จริงเนี่ย
คือจะต้องไปแจกแจงอีกไหมคะว่าเขายังมีงานอยู่กับบริษัทรายใหญ่รับช่วงต่อมากับงานที่
เดินหน้าได้อยู่หรือว่าเป็นรายเล็กที่รับงานย่อยแล้วตอนนี้พอไปก็ไปหมดเลยคือต้องไปแบ่งอีกทีไหมคะ
ก็จริงๆมันมี มาตรการนี้นะครับผมเรียนคุณจอมขวัญว่า
ให้อาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับนั่นคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
ซึ่งผลกระทบจากโควิดเนี่ย ก็บอกว่าที่เห็นได้ชัดก็คือ
การที่สถานประกอบการเขาถูกปิดตามคำสั่งของภาครัฐ ครับหรือว่าเขาตกงาน ค่ะ
อันนี้คือคือสิ่งที่เป็นผลกระทบจากโควิดที่เห็นได้ชัดนะครับ
ก็ต้องไปดูครับจริงคงต้องดูเพราะว่าถ้าสมมุติท่านยังทำงานอยู่ปกติ
งานท่านมีเหมือนเดิมอย่างเงี้ยท่านก็ควรจะเอาเงินส่วนนี้ให้กับคนที่เขาตกงาน
ซึ่งเป็นแรงงานเหมือนท่านเนี่ยครับนะครับ ฉะนั้นคือถ้าเกิดให้เหมือนกันก็ก็คงไม่ อืม
ก็ต้องมีเสียงเสียงบ่นอีกนะครับว่าคนหนึ่งยังมีงานอยู่คนหนึ่งไม่มีงานทำไม ได้รับการเยียวยาเท่ากัน
สมมุติอย่างเงี้ย ค่ะ ในส่วนของนักเรียนนักศึกษาเหมือนกันค่ะ

อันนี้คงคงคงอยู่ในกลุ่มที่เป็นนักศึกษาอาจจะยังอายุไม่เยอะนะครับ

อีกคนนึงยังเรียนหนังสือเป็นหลักนะแต่ว่า มีเวลาว่างไปเป็นรับจ้างไป
สมมุติเป็นพนักงานเสิร์ฟ สองวันในเจ็ดวัน
อย่างนี้ครับก็ก็เป็นความยากว่าเอ๊ะ ใครควรได้มากกว่ากัน
หรือว่าได้ทั้งคู่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับว่าว่าจะทำยังไง

ว่านักศึกษาทุกคนก็ก็มีไม่น้อยนะครับมีสามสี่ล้านคนนะครับในฐานข้อมูลเนี่ย
พอคะในส่วนแหมจริงถ้าจะถามให้ครบทุกอาชีพมันเยอะมากนะคะ
เพราะว่าเอาตรงไปตรงมานะคะคือ ทางตรงตามนิยามที่กระทรวงการคลังให้มา
เข้าใจได้แต่ว่าโดยทางอ้อมแล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนก็ได้รับผลกระทบอีก
มันมันแทบไม่ต่างกันเลยไหมคะคือโดยอ้อมนี่คือไม่ปิดก็จริง
แต่ว่ามันก็มีผลอย่างเช่นนะคะถ้าสมมุติเราเอากลุ่มประกันสังคมเข้ามาคุยด้วย
อย่างเช่นโดนลดเงินเดือนโดนลดวันทำงานหรือในลักษณะแบบนี้
คือยังไงมันก็เดือดร้อนจากโควิดกันหมดนะคะ
คือพอมันมีข้อโต้แย้งแบบนี้ทางกระทรวงการคลังคิดว่าอาจจะต้องคิด
คิดในเชิงหลักการใหม่ทั้งหมดไหมคะ
คือเราคิดว่า ห้าพัน บาทเนี่ยออกไปนะครับวันนี้เราเราเก็บตกคนได้จะกี่ล้านคนก็ไม่รู้นะครับ
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบสุดท้ายว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ
แต่ผมเชื่อว่าจะมีมาตรการอีก มาดูแลคนที่ยังตกหล่นอยู่ครับ
ที่ไม่เข้าเกณฑ์อัน ห้าพัน นี่แหละนะครับ จะต้องมี เกณฑ์ใหม่ที่มันผ่อนคลายมากขึ้น
หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมว่ารัฐบาลมีนโยบายชัดเจนนะครับว่า
ใครที่ได้รับผลกระทบต้องดูแลต้องเยียวยา อันนี้โจทย์ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นมาตรการ ห้าพัน อาจจะเก็บตกคนได้ไม่หมดนะครับ
แต่ถ้าเกิดคุณจอมขวัญไล่ดูจำนวนแรงงานวันนี้
ล้านคนอยู่ในระบบสิบเอ็ดล้านคนเอาแค่มาตราสามสิบสามของประกันสังคมพอนะครับ
ล้านคนนะครับอันนี้ประกันสังคมดูแลแล้ว นะครับ ค่ะ
เขาก็ไปใช้กลไกประกันสังคมนะครับ จะตกงานจะถูกลดเงินเดือนก็ไปใช้กลไกนั้นนะครับ
ก็เหลือ ยี่สิบห้า ล้านคน นะครับ ยี่สิบห้า ล้านคนที่ตอนนี้ถือว่าเป็นแรงงานนอกระบบใช่ไหมครับ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาเกษตรกรออกนะครับ
เพราะว่าจะมีมาตรการเฉพาะของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
เกษตรกรวันนี้มีประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านคน
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เหลือเนี่ยครับผมเชื่อว่า ห้าพัน เนี่ยจะพยายามเก็บ
กลุ่มที่เหลือเหลือเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เหลือสักประมาณแปดล้านนะครับ
คือถ้าเอาตามนิยามที่ผอเคยให้ไว้
คือณตอนนี้ประมาณคร่าวของโครงการนี้เนี่ย
เราไม่ทิ้งกันจะอยู่ที่ประมาณแปดล้าน
จากการตัดคนที่สังกัดในลักษณะของกลุ่มและความช่วยเหลืออื่นออกนะคะ
อันนี้จะเหลือแปดล้านคืออาชีพอิสระห้าล้านนะคะที่
ที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ ของประกันสังคม
แล้วก็บางส่วนที่ยังส่งไม่ถึงหกเดือนของประกันสังคม
แล้วก็อาชีพอิสระอีกประมาณสามล้าน
ถ้าเอาเราไม่ทิ้งกันเนี่ยจากที่กระทรวงการคลังคำนวณประมาณแปดล้าน อ่า ครับ
แปดล้านเนี่ยบวกกันหมดเนี่ยเราได้สามสิบแปดล้านแล้ว

ว่าจะมีคนที่ที่ไม่อยู่ในนี้แต่เขาเดือดร้อนอะใช่ไหม

รัฐบาลก็ต้องออกมาดูครับว่าใครบ้างที่หลังจากที่ ห้าพัน
วันนี้เพิ่งประกาศผลไป ล้านหกแสนคนนะครับ

ยังไม่จบนะครับเพราะว่าระบบก็ยังคัดกรองของเขาไปเรื่อยทุกวัน
ค่ะ ยังไม่รู้ผลสุดท้ายออกมาเท่าไหร่ใครได้บ้างใครไม่ได้

สุดท้ายครับ ถ้ายังมีคนตกหล่นอยู่รัฐบาลไม่ไม่ทิ้งไม่ปล่อยครับ ต้องกลับมาดูแลเขาครับ
คือเรียนอ่านตามตามที่ออกมาตอนแรกเนี่ยนะคะยังไม่ได้มีวันที่ปิดรับถูกไหมคะ

รับลงทะเบียนเนี่ยอาจจะไปถึงกลางปีใช่ไหมคะ
ก็เริ่มดูครับตอนนี้ผมว่ายอดลงทะเบียนต่อวันก็เริ่มเริ่มเริ่มลดลดน้อยลงนะครับเริ่มซาแล้วนะครับ
ซึ่งอย่างนี้นะคะคือที่ที่ท่านบอกว่าถ้าเป็นคนที่หลุดออกจากแปดล้านแล้วก็ส่วนอื่นๆที่ที่เชื่อว่าเขามีคนรองรับช่วยอยู่แล้วเนี่ย
มันจะมีแบบนี้ค่ะคือคนที่จริงแล้วโดยนิยามเข้าอยู่ในแปดล้านนี้แหละแต่ว่าด้วยลักษณะการการใช้การใช้วิธีลงทะเบียนแบบออนไลน์การตอบคำถามค่อนข้างมาก
คือก็จะมีคนที่ตกหล่นจากกลุ่มในแปดล้านเนี้ยอีกเยอะ ซึ่งคำถามก็คือว่าที่ผอบอกเนี่ยคือคนที่ตกหล่น ท่านกำลังหมายถึงคนที่ตกหล่นจากทั้งหมดเลยทุกสังกัดเลย หรือหมายถึงตกหล่นจากจากแปดล้านนี้คะ
ผมว่าทั้งสองส่วนครับตกลงจากแปดล้านเนี่ยผมเชื่อว่าแปดล้านสมมุติเราอาจจะเก็บได้ไม่หมดใช่ไหมครับตามไปดูตามไปรีบไปดูครับยังมีคนตกหล่นอยู่ที่ไหนแล้วรีบตามไปเยียวยาเขาแล้วในภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยยังมีแรงงานหรือผู้ประกอบการเล็กๆที่ไหนบ้างที่เขายังเดือดร้อนอยู่นะครับผมว่ารัฐบาลมีนโยบายชัดเจนตรงนี้ครับ ค่ะขอปิดท้ายช่วงที่สองในทางกลับกันเนี่ยนะคะในกรณีที่บอกว่าถ้ามีคนที่ไม่ควรจะได้ตามเงื่อนไขนี้แต่ว่าได้ไปแล้วแต่ว่าก็จะมีการเอาเงินคื

คือถ้าถ้ามันจะถ้ามันจะผิดพลาดเนี่ยมันจะไปผิดพลาดตรงไหนคะคือเขารู้ว่าเขาควรจะกรอกยังไงเขาก็เลยได้สิทธินี้หรือว่ามันไปผิดพลาดที่การจับคู่ฐานข้อมูลมันผิดคะ ผมว่าเป็นไปได้ทั้งคู่ครับ อืม ค่ะผอ.เป็นไปได้ทั้งสองกรณีครับ คะเดี๋ยวขอพักแวบเดียวครั้งสุดท้ายเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายช่วงที่สาม

แล้วก็ทำให้เราถูกปฏิเสธสิทธิ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเตรียมสัปดาห์หน้านะคะจะมีปุ่มจะมีแถบขึ้นมาให้เข้าไปคลิกเพื่อที่จะอุทธรณ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะและเรียนคิดว่าคือไม่ว่าจะขึ้นไปแบบไหนก็แล้วแต่คนที่ถูกปฏิเสธเข้าไปอุทธรณ์สิทธิ์ตัวเองได้กระทรวงการคลังจะเพิ่มไว้ให้สัปดาห์หน้าเริ่มต้นนะคะในขณะที่ในส่วนของเกษตรกรค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางเกษตรที่จะเป็นคนคิดแล้วก็ประชุมออกมาว่าตกลงให้ยังไงให้แบบไหนให้เท่าไหร่นะคะเช่นเดียวกันกับประกันสังคม
ก็มีออกมาอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ทีนี้เรียนกลับมาถามผอ.ลวรณต่อค่ะผอ.คะ เอ่อเท่าที่ดูของเกษตรกรนะคะท่าน ซึ่งซึ่งคืออย่างที่ผอ.บอกตอนแรกคือก็แล้วแต่ว่านโยบายหรือว่าโครงการที่ออกมาจะเป็นการให้ช่วยเหลือเนี่ยนะคะเป็นการช่วยเหลือแบบ รายครัวเรือนหรือว่ารายบุคคลก็แล้วแต่คำถามคือว่าถ้าเราเอาเรื่องของโควิดเป็นตัวตั้งเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เดือดร้อน

พูดถึงผลกระทบโควิดเนี่ยมันไปถึงทุกคนแหละมากบ้างน้อยบ้าง ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องประเมินดูครับว่าภาคเกษตรได้รับผลกระทบอย่างไรครับ ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะที่ฉันเห็นทางกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ลักษณะความช่วยเหลือจะออกมาเป็นสองแบบก็คือช่วยจากกรณีโควิดด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในกรณีแล้งซึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ก็ก็เข้าใจได้นะคะแต่ทีนี้ประเด็นคือว่าถ้ามีการพูด

ก็อันนี้มันก็เขามีค่าใช้จ่าย

ผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของสังคมไทยนะครับ
ที่วันนี้มีงานทำก็ทำในเมือง

ก็มีภาระเหมือนกันที่เพิ่มขึ้นนะครับ

เท่ากับว่าจริงแล้วเราควรจะให้เราไม่ทิ้งกัน
แบบไม่ได้นิยามโดยรับผลโดยตรงสิคะ
คือถ้าสมมุตินะคะว่าคนที่โยกย้ายจากภาค การทำงานหนึ่ง
อีกภาคการทำงานคือไปไปหาเกษตรกรรมเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นเราไม่ทิ้งการที่ให้กับคนที่ได้รับผลทางตรงของโควิด
อันนี้ก็เท่ากับว่ามีคนเสียสิทธิ์ไปจำนวนไม่น้อยนะคะ
อันนี้ผมว่ามันคนละคนละชุดมาตรการนะครับ
ผมผมยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับว่าจริงจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ
แล้วให้เท่าไหร่ก็ยังไม่มีไม่มีเกณฑ์ออกมานะครับผมว่าอันนั้น
ผมว่าต้องรอดูครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายนะครับ
แล้วการพิจารณาผมเชื่อว่า ต้องดูอีกรายละเอียดอีกเยอะนะครับ

แล้วจะให้เท่าไหร่ให้กี่เดือนผมว่าอันนี้ยังมีรายละเอียดเยอะเลยครับ ค่ะ
ทีนี้เรียนลองถามนะคะว่าถ้าสมมุติมีการพิจารณาของส่วนส่วนพี่น้องเกษตรกรรมเกษตรกรของเราเนี่ยนะคะ
แล้วลักษณะการให้กระทรวงการคลังกลัวไหมคะว่าจะกังวลไหมว่าจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้น
เช่นเอ๊ะไม่ว่าเกษตรกรจะได้เท่าไหร่เป็นรายบุคคลหรือว่ารายครัวเรือนก็แล้วแต่
ทีนี้พอเอามาเปรียบเทียบกันกับเราไม่ทิ้งกันจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะ
คือคนจะเปรียบเทียบไหมว่าอ้าวทำไมได้จำนวนเท่านี้ทำไมเราไม่ทิ้งกันได้แบบนี้
เกษตรกรได้เท่านี้ได้จำนวนคนเป็นเท่านี้แล้วมีบางคนของเราไม่ทิ้งกัน
ต้องเป็นคนที่เสียสิทธิ์ไปคือมันจะมันมันจะสร้างความเหลื่อมล้ำโดยตัวมันเองแม้ว่าเราจะไม่ตั้งใจไหมคะ
ผมว่าต้องมีคำอธิบายที่ดีนะครับว่าที่เขาได้เขาได้เพราะเหตุผลอะไรนะครับ
แล้วเขาได้ในจำนวนที่เหมาะสมกับ ความเดือดร้อนหรือผลกระทบหรือไม่นะครับ
ผมว่าอันนั้นเป็นประเด็นที่ที่ต้องตอบมากกว่าครับส่วน มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทของเราก็เดินไปตามหลักเกณฑ์ของเรา
แล้วก็คัดกรองคนที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการใช่ไหมครับ เข้าหลักเกณฑ์ใช่ไหมครับอันนี้ก็รับเกณฑ์นี้ ค่ะ
แต่ว่าแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่มาตรการเดียวที่รัฐบาลจะดูแลครับ ผมว่าวันนี้เราจะเห็นมองไปสั้นๆหน่อยจะเห็นมาตรการที่จะ เยียวยาเกษตรกรอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ผมเชื่อว่ามาตรการเก็บตกคนที่ยังตกหล่นอยู่ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
ทีนี้ค่ะมันมีแนวคิดหนึ่งค่ะผอคือยกยกตัวอย่างเช่นเกษตรกรเนี่ยนะคะสมมุติว่าเวลาเราพูดถึงเกษตรกรควรจะได้รับความช่วยเหลือมันก็มีมันก็มีชุดคำถามเดิมอยู่แล้ว
เช่นว่าเกษตรกรไม่ได้คือเราไม่ควรมีภาพจำว่าเกษตรกรคือคนที่เป็นคนยากคนจนเพราะเกษตรกรอาชีพเกษตรกรที่เป็นคนร่ำรวยก็มีแต่แน่นอนมีพี่น้องเราที่ยากจนเช่นเดียวกัน
แต่ว่ามันอันนั้นมันอยู่บนฐานทรัพย์สินแต่เราเราไม่รู้หรอกครับว่า เกษตรกรภาคไหนที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิดครับ

อาจจะไม่ใช่ทุกอาชีพของเกษตรกร

เพื่อจากผลกระทบผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาอยู่ครับ
สุดท้ายค่ะผอค่ะมีคนถามเรื่องนี้เยอะนะคะ
ได้ฟังในส่วนของคนที่ทำระบบนี้แล้วเหมือนกันนะคะของทางกรุงไทย
เรียนถามผออีกหนึ่งท่านก็คือว่า
คือผมก็ไม่ใช่นักคอมพิวเตอร์นะคุณจอมขวัญผมก็
ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่ผมว่าทุกอย่างที่ประมวลผลเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหมด
คนไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงแรกที่คัดกรองออกมาเลย
แต่ว่าอุทธรณ์เนี่ยจะมีเรื่องคนเข้าไปดูแล้วล่ะครับ
อันนี้มันก็คัดกรองไปตามระบบที่เซตเอาไว้คอมพิวเตอร์ก็ run ของเขาไปเรื่อย
ผมก็ไม่แน่ใจว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับเพราะว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาตอบครับ
ค่ะผอคะขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะคะอาจจะได้สัมภาษณ์ท่านอีกนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่รอเรื่องของประกันสังคมประกันสังคมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ไม่น้อยทีเดียวนะคะ
ที่มีคำถามอีกหนึ่งชุดใหญ่ๆรอไว้ยังไงขอบคุณผอ.ลวรณก่อนนะคะ

ส่วนของ เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบ
กับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ